ฝั่งไหนคะตอนนี้ตำรวจยัง
ถามว่า

ตามรวมทั้งวันนี้ได้ข่าวว่าจะมีตำรวจหญิงเข้ามา
แล้วก็เตรียมชาร์จกอดพระด้วยก็เรา
ว่าพระกับเจ้าหน้าที่มีปัญหาต่อกันนะฮะจะขอบิณฑบาตกับทางคอสชและรัฐบาลได้ไหม
ว่าขอบิณฑบาตมสี่สี่คือขอให้ยกเลิกนะฮะขอให้ยกเลิกมสี่สี่ซะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสถานการณ์ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มมีการเข้าไปค้นวัดพระธรรมกาย
จนกระทั่งถึงวันนี้ตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะคือตรึงพื้นที่กินพื้นที่ข่าวประเทศไทยได้
มาตลอด สี่ห้า วันนี้ตลอดเลยนะคะ สถานการณ์ที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์
จนกระทั่งถึงตลอดทั้งวันนี้เนี่ยถ้าถามว่าเกินคาดไหมเอาเข้าจริงไม่เกินคาดนะคะ
แต่แน่นอนไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแล้วหลังจากนี้ไปอย่างไรต่อไปนะคะ
เพราะว่ามันมีข้อมูลมากมายใช้สงครามข่าวสารกันตลอดทั้งวันนะคะ
วันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะเป็นผู้หนึ่งที่ออกมา
จะว่าแสดงความคิดเห็นหรือว่าให้ข่าวก็ได้สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะพูดไปถึงการบังคับใช้กฎหมายบังคับใช้มาตรา สี่สิบ
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวสสวัสดีค่ะ

แล้วก็ควบคู่กันไปเลยนะคะเพื่อข้อมูล
แล้วก็อาจจะต้องให้พื้นที่ทางวัดได้พูดด้วยนะคะท่านเสรีพิสุทธิ์
อีกหนึ่งท่านค่ะผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร
วัดพระธรรมกายนะคะพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสนมัศกาลหลวงพี่ค่ะ

ค่ะจริงเรานัดหมายกับทางหลวงพี่สนิทวงศ
ไว้ก็หลายวันก่อนหน้านะคะว่าเอ๊ะสถานการณ์แบบนี้จะเป็นอย่างไรแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้คงทิ้งพื้นที่มาไม่ได้นะคะ
เจริญพรฮะยังต้องอยู่ในวัดฮะ
เรียนถามแบบนี้ก่อนเลยก่อนที่มาที่ท่านเสรีพิสุทธิ์ตกลงชื่อหลวงพี่ที่เรียกตัวเนี่ยจะไปไหมคะรอบล่าสุดจะไปวันไหนคะ
จริงตั้งแต่วันที่สิบหกที่มีสถานการณ์นี้
ก็ทางรองสุริยาเนี่ยก็มาพบกับหลวงพี่ที่วัด
แล้วก็เจ้าหน้าที่แต่ละท่านที่อยู่ในสิบสี่รายชื่อ
ยกเว้นองค์ที่อาภาษณ์หนักองค์ที่ป่วย
แล้วก็องค์ที่ ไปต่างประเทศติดตามไม่ได้
นอกนั้นก็คือมารายงานตัวกับท่านรองสุริยารวมทั้ง ท่านตำรวจอะไร
เรียบร้อยหมดแล้วฮะ ค่ะ แล้วก็ทราบขั้นตอนว่า
ขั้นตอนเนี่ยมีขั้นตอนเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไรบ้าง
ในการที่จะ ประสานงานในเรื่องนี้ทั้งในเรื่องหมายค้นแล้วก็เรื่องม สี่
เราก็พร้อมที่จะประสานงานแล้วก็ช่วยให้กับทาง เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
ได้อย่างอำนวยความสะดวกได้อย่างเต็มที่คือในแต่ละวันเนี่ย
ก็จะรับทราบเลยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะไปที่ไหนก็พาไปทั้งนั้นเลย
แปลแปลว่ารายชื่อที่ออกมาแล้วลงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เนี่ย
ไม่มีนัดหมายจะออกไปรายงานตัวใดใช่ไหมคะ
จริงก็อยากจะออกไปตามที่เจ้าหน้าที่บอกนะฮะ
แต่ว่าสองประเด็นก็คือประเด็นแรกก็คือรายงานตัวเรียบร้อยแล้ว
และจริงตอนนี้ชุดที่รายงานตัวแล้วเนี่ย
ก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่ควบคุมพิเศษของทางเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว

แล้วถูกล็อกตัวไว้
แล้วอย่างเนี้ยไม่ทราบว่ายังกลับมากลับไปที่บ้านเขาหรือยังหรือว่ายังอยู่นะฮะ
บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นหลวงพี่ช่วงนี้สถานการณ์ค่อนข้างอ่อนไหว

แล้วจริงหลวงพี่ก็ออกสื่อทุกวันอยู่แล้วเนี่ยสองสามรูปเนี่ยก็ยังไงอยู่ในวัดก่อนเถอะตอนนี้
เดี๋ยวเรียนกลับมาถามต่อโดยเฉพาะสถานการณ์
แล้วก็วิธีการบริหารสถานการณ์ภายในวัดนะคะลูกศิษย์ลูกหา
หรือว่าพระลูกวัดก็แล้วแต่แล้วพรุ่งนี้ก็มีนัดสำคัญมีต้องไปสอบด้วยเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวกลับมานะคะหลวงพี่ยังอยู่กับเราตลอดรายการนะคะ

ดิฉันต้องถามท่านในฐานะที่เป็นคนที่บังคับใช้กฎหมายมาก่อน
คำถามใหญ่ที่สุดซึ่งท่านพูดผ่านสื่อแล้วที่นั่นที่นี่
เอาตรงนะคะคือฟังแล้วก็เหมือนท่านจะพูดแรงเหมือนท่านจะตำหนิเจ้าหน้าที่เป็นหลักด้วยซ้ำ

พอได้ข่าวว่ารัฐบาลหรือนายกเนี่ยใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสอง

มันก็เข้าหาธรรมดาธรรมดานี่ไม่ได้ร้ายแรงรุนแรงอะไรเลยนะ

ไม่เห็นใช้มาตราสี่สิบสี่อะไรต่างเลย
ไอ้พวกนั้นมันรุนแรงกว่าไอ้นี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็เลยมองดูอ้อสงสัยท่านนายกท่านคงจะอำนวยความสะดวกเจ้าหน้าที่หน่อย
เพื่อการตรวจค้นจับกลุ่มเนี่ยนะเกิดมันเหตุการณ์ประทงประทะ
ต่อสู้กันมีบาดเจ็บล้มตายอะไรอย่างนี้นะ
จะได้รับความคุ้มครองจากมาตรา สี่สิบสี่ ถูกไหม
ผมก็คิดว่าแค่นั้นแต่พอไปเอามาตราสี่สิบสี่มาดูนะฮะ
สาเหตุมันจะออกได้มีเจ็ดกรณี
ในในเรื่องการหนึ่งเรื่องการปฏิรูป เรื่องสร้างความสามัคคีสมาฉัน
สามเรื่องปราบปรามการกระทำอันเป็นการบ่อนทำลายความสงบเรียบร้อย
สี่ความมั่นคงของชาติห้าราชบัลลังก์ค่ะ
หกเศรษฐกิจเจ็ดราชการแผ่นดิน
ผมก็มองมองดูอ๋อเรื่องนี้มันน่าจะเป็นเรื่องราชการแผ่นดินนะ นะ ค่ะ

นี่ผมก็ไปดูคำสั่งที่ออกมา
นะครับคำสั่งหัวหน้าคสชก็บอกว่า
ด้วยปรากฏว่ามีบุคคลบางคนหรือบางกลุ่มเนี่ย
มีข้อเก่าหาว่ากระทำผิดอาญา
อันมีผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคมและบ้านเมือง
ซึ่งการกระทำดังกล่าวนำไปสู่การออกหมายตามวิอาญาแล้ว

เราก็ นะก็เป็นเรื่องการออกหมายจับ

นะตามนั้นหมายจับก็เรื่องลับของโจร

มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสงบเรียบร้อยของสังคมเลย

แล้วก็ไปดูข้อได้จริงใช่ไหมฮะ
ที่ว่ามีการเอาเงินมาถวายพระธรรมชายโยนะฮะ
ถวายเงินเสร็จเขาก็ไม่ได้เอาเงินมากองไปตั้งเยอะแยะอย่างนี้
เขาก็ใส่ซองมาใช่ไหมแล้วก็ส่งต่อไป

เขาเห็นสากรเดือดร้อนนะไม่มีเงินมาจ่ายให้ผู้ถือหุ้นอะไรต่าง

ก็บรรดาสิทธิ์ทั้งหลายก็รวบรวมเงินตั้งเจ็ด แปดร้อยเก้าพันเก้าร้อยล้านเนี่ย ค่ะค่ะ

เชิญค่ะ แล้วตรงเนี้ย มัน

เขาอุตส่าห์คืนเงินไปทั้งหมดเนี่ยนะ

ดิฉันมิบังอาจรู้กฎหมายมากกว่าท่านเสรีพิสุทธิ์แน่
แต่เท่าที่อ่านตัวเอกสารเนี่ยนะคะ

และอย่าลืมว่าที่สำคัญมาตราสี่สิบสี่เนี่ยดุลพินิษฐ์นะคะ
ใช่ไหมคะอยู่ในอำนาจท่านนะ ผมก็ใช้ดุลพินิจนี่ไง

ดิฉันเลยจะลองลอง ลองแย้งดูว่า นะ

คือต่อให้คดีเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่ถ้าหมายยังมีอยู่
และท่วงทำนองท่าทีของลูกศิษย์ลูกหาหรือวัดพระลูกวัดเนี่ย
บอกตรงคือเข้าวัดพระธรรมกายไม่ได้สักทีเนี่ย
คือก็เหมือนไม่ให้ความร่วมมือซึ่งก็เป็นคำอธิบาย
และที่สำคัญอาจจะต้องบอกใช้คำง่ายนะคะ
ระดมลูกศิษย์ลูกหาเข้าวัดมานั่งสวดมนต์กัน
อาจจะถูกมองได้ว่าก็ตั้งใจขัดขวางอยู่แล้วนะ
เขาจะมองว่านี่แหละขัดต่อความสงบเรียบร้อย
คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์แล้วก็การตีความสถานการณ์นะคะ
และอำนาจนี้อยู่ในมือนายกนะ
ผมพูด ตรงๆว่าการตรวจค้นจับกลุ่มที่ทำกันอยู่เนี่ยทำแบบโง่ๆนะครับ
ถ้าทำแบบฉลาดจะไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น
ใช่ไหมคุณดูสหรัฐนะบิลาเดนเนี่ยนะฮะมันเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุด
ที่รัฐบาลสหรัฐจะต้องจัดการให้ได้
มันไปอยู่ประเทศไหนอยู่ในป่าในเขาหลบหนีอะไรต่างๆนะ
สหรัฐก็เฉยแล้วก็ส่งคนสปายสายลับนะไปตรวจสอบไปนู่นนี่พอถึงวันเวลานอมัน
ปึ้งเดียวจับได้นะ เสร็จเรียบร้อยหมดไม่มีผิดไม่มีพลาด
ของเราอะไรกันจะตรวจค้นจับกลุ่มก็เป็นข่าวลงหน้าหนึ่งก่อนแล้ว
อะไรเนี่ยนี่เรียกว่าทำงานเป็นเหรอนะมันไม่เป็นนะไอ้นี่มันเด็กทำ
ถ้าทำได้อย่างสหรัฐนะผมจะยกให้คุณจะตรวจค้นอย่างนี้นะ
ทำปุ๊บแล้วคุณจับได้ แล้วนี่จนกระทั่งวันนี้จับไม่ได้
อายเขาไหม อายเขาไหม ผมถามคนออกคำสั่งอายไหม
เรียนเอาคำให้สัมภาษณ์ของรองนายกมาบอก
บอกว่ามันก็เหมือนการจับคดีทั่วไปอาจจะเจอตัวหรือไม่เจอตัวก็ได้
นี่คุณแสดงว่าคุณไม่ชัดเจนคุณขาดความรู้ความสามารถ
ถ้าคุณลงมือทำนะ ต้องได้ นะ ถ้าคุณลงมือแล้วไม่ได้
คุณต้องรับผิดชอบใช่ไหม แสดงว่าไม่เป็น โอ้โห
ผมเนี่ยนะ จะจับบ่อนไอ้ลอยฟ้าเนี่ยนะ ผมใช้เวลาเจ็ดเดือนนะ
ตรวจสอบทั้งหมดนะจนกระทั่งจับได้ สี่ร้อยสอง คนไม่มีหนีได้สักคนเดียว
ที่ท่านเสรีพิสุทธิ์พูดมาเดี๋ยวขอนิดนึงนะคะ
เพราะมันมีข่าวแทรกออกมาในช่วงเมื่อวานนี้ค่ะ
หลวงพี่สนิทวงศ์คะ ได้สั้นก่อนโฆษณาเรียนถามแบบนี้
หลวงพี่ต้องตอบให้ตรงนะโค้กคือใครคะ
โค้กเนี่ยเป็นเป็นคนใกล้ชิดดูแล พระธรรมชโยจริงหรือเปล่าคะ
โค้กเหรอฮะ โค้กก็คือก็อุบาสกคนหนึ่งในวัดนะฮะ ค่ะ
เป็นคนที่ใกล้ชิดพระธรรมชโยที่สุดหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่แน่ใจครับเพราะว่าเป็นเรื่องความเป็นอยู่ของท่านเอง
หลวงพี่ไม่ค่อยได้ได้สนใจเรื่องความเป็นอยู่ของหลวงพ่อธรรมชโย
แล้วที่พระธรรมศักดิ์ออกมาบอกบอกว่าพระธรรมชโยออกไปกับอุบาสกโคกแล้วเนี่ย

สองประเด็นก็คือพระธรรมศักดิ์นี่ไม่ใช่เป็นกรรมการบริหารวัดนะครับ
แล้วก็ท่านก็มีอาการทางสุขภาพจิตอาจจะเป็นด้วยด้วยสถานการณ์มสี่สิบ
เรื่องนี้อาจจะทำให้ท่านเครียดแล้วก็พูดอะไรที่มันแปลก
ก็เอาเป็นว่าท่านก็เป็นอาจจะเป็นมโนคนที่สองอะไรประมาณนี้ก็ได้
แต่ถ้าโดยสถานะแล้วพระธรรมศักดิ์ก็ถือยังเป็นพระลูกวัดถูกไหมคะ
ยังไม่ใช่คนที่ถือว่าเป็นตรงข้ามกับวัดพระธรรมกายนี่คะ
เริญพรก็ทราบแล้วกันว่าท่านอาจจะมีสุขภาพจิตที่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอางี้งั้นถ้าดิฉันไม่ไม่ได้ถามที่มาของคำให้สัมภาษณ์
อุบาสกโค้กเนี่ยเป็นผู้ดูแลพระธรรมชโยถูกต้องหรือเปล่าคะ
ในความการดูแลอุปถาคของหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ย
พี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้นก็เลยไม่ทราบว่า ท่านให้ใครดูแล มากน้อยแค่ไหน
คือไม่ได้เจอหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยนานแล้วเรียนถามคำถามแบบนี้คือ
เดือนเก้าเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ไปพร้อมกับ คุณหมอเยอรมันที่ไปเยี่ยมเยียน
พระเด็จพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ค่ะ
คือที่หลวงพี่ให้สัมภาษณ์ไว้ตลอดเนี่ยเป็นคำตอบเดียวตลอด
เรียนถามอีกทีนึงคือ เป็นไปได้เหรอคะ?

ท่านจะออกไปจากวัดท่านจะอยู่กับใครท่านอาการเป็นแบบไหนเนี่ย
ผอสำนักสื่อสารของวัดไม่รู้ได้เหรอคะหลวงพี่
แล้วทำไมต้องรู้ด้วยอะ รู้ไปเพื่ออะไรอะ เอ้า
ไม่เป็นห่วงกันเหรอคะตกลงอยู่หรือไปเป็นแบบไหนบ้าง
ความรักความห่วงใยมีอยู่ในหัวใจเต็มเปี่ยม
แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องรับรู้ว่าท่านจะอยู่ยังไง
ความเป็นห่วงก็ส่วนหนึ่งการรับรู้ก็ส่วนหนึ่ง
อยากไปรู้มากเกี่ยวกับเรื่องท่านถามว่ารู้มากเท่าไหร่เนี่ย
แล้วมีผลต่ออาการท่านไหมฮะว่ารู้เยอะแล้วโอ้
หลวงพ่อจะมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นก็ไม่เห็นเกี่ยวเลย
เรื่องสุขภาพท่านก็ต้องดูแลไปหลวงพี่ไม่มีหน้าที่ไปนั่งตามดูแล
พระเด็จพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยก็เลยไม่จำเป็นต้องไปรับทราบ
ความเป็นอยู่ของท่านเหมือนเหมือนกัน
ท่านก็ไม่จำเป็นต้องมารับทราบความเป็นอยู่ของหลวงพี่เหมือนกัน
เช่นหลวงพี่จะมาสัมภาษณ์คุณจอมขวัญ
หลวงพี่ก็ไม่ต้องไปแจ้งกรรมการบริหารหรือว่าแจ้งหลวงพ่อธรรมชโย

ถ้าต้องรู้กันทุกเรื่องเนี่ยเสียเวลาสร้างบารมีเสียเวลาฝึกตัวเอง
ขอเวลา สาระสาระในการมาบวชของหลวงพี่ธรรมของหลวงของหลวงพี่สนิทวงศ์เนี่ยไม่ใช่ต้องการรู้เรื่องหลวงพ่อธรรมชโย
อยากรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอะไร
ทำให้หมดกิเลสได้ยังไงเท่านั้นเอง
ส่วนพอมีหน้าที่สื่อสารองค์กรเนี่ย
ก็ชี้แจงตามสาระที่ควรจะชี้แจงได้เท่านั้น
ขอเวลาโฆษณาแป๊บหนึ่งหลวงพี่อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางสายนะคะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เอายังไงต่อสถานการณ์ไม่ได้ปกติอีกต่อไปแล้วนะคะ
คุณผู้ชมไม่ได้เงียบเหมือนวันแรกแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องทำแบบไหนท่านเสรีพิสุทธิ์อาจจะแนะนำได้
แต่จะฟังแล้วนำไปปฏิบัติหรือเปล่าเรียนไม่ทราบพักสักครู่ค่ะ
กลับมาถึงสถานการณ์นะคะเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเสรีพิสุทธิ์
ก็วิภาควิจารณ์การทำงานการใช้กฎหมาย

ทางวัดเองเนี่ยก็อยากจะขอบินทบาทมาตราสี่สิบสี่เหมือนกัน
จำเป็นไหมท่านคือจำเป็นไหม
ผมเห็นว่าไม่จะมีความจำเป็นเลยนะที่ใช้มาตรา สี่สิบสี่
ใช้มาตรการทางกฎหมายปกติก็สามารถดำเนินการได้
แต่มันก็ผ่านมาครั้งสองครั้งใหญ่แล้วมันก็ไม่เวิร์คนะคะ
ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับ
ในเรื่องนี้นะผมมองเกมดูอะไรต่างแล้วนะ
ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ขัดขวางหรือไม่อยากมอบตัวหรอก
เขาอยากมอบตัว แต่ทำไมเขาไม่มอบล่ะ

เพราะเขาไม่เชื่อใจรัฐว่าจับแล้วจะให้เขาประกันไหม
จับแล้วจะไปจับศึกไหมนะ
เมื่อเขาถูกควบคุมเขาจะเป็นติดเชื้อในกระแสโลหิต
เหมือนไอ้เอี๊ยดเหมือนอะไรอะไรเหมือนหมอหยองอะไรนั้นไหมใช่ไหม
เขาไม่ไว้ใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาต้องเอาให้เขามั่นใจซะก่อน
ไม่ใช่มอบตัวแล้วตายนะถูกไหม
เพราะฉะนั้นต้องเอาใจเขาใส่ใจเราด้วย
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ยังไม่มอบตัวทีนี้ก็ล่าสุด
ก็ไปขอหมายค้นจากศาลเพื่อมาติดตามจับกลุ่มใช่ไหม
วัตถุประสงค์เพื่อเพื่อพบและยึดสิ่งของที่ได้มาจาก
การการกระทำความผิดนะครับหรือมีไว้ซึ่งเป็นความผิด
นะในคดีนี้ถูกไหมฮะ

สองเพื่อค้นพบพยาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดี
ก็เกี่ยวข้องกับข้อหารับของโจรและฟอกเงิน
วัตถุประสงค์ในการค้นมีอยู่แค่นี้นะ
และให้ค้นได้ตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับ
สรุปเลยนะจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาติดต่อไป

หมายความว่าจะค้นกลางวันกลางคืนอะไรค้นได้ต่อเนื่องหมดเลย
ถูกไหมฮะเอาล่ะทีนี้เมื่อจะค้นนะฮะ
ก็เข้าไปทำการตรวจค้นคุณเห็นไหม
วันแรกเขาก็ให้ความร่วมมือด้วยดี
ไปค้นที่นู่นที่นี่อะไรต่างใช่ไหม
เนี่ยผมก็ได้มาบันทึกการตรวจค้นเนี่ยคุณนะหาดูเนี่ยฮะ
แล้ววงแดงเนี่ยก็ไม่พบบุคคลตามหมาย
นะไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ลงชื่อเจ้าหน้าที่ลงหมดเลย ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วอย่างนี้เขาไม่ให้ความร่วมมือได้
เขาก็ให้ความร่วมมือแต่ว่าวิธีการของเจ้าหน้าที่เนี่ย
มันมันเหมือนกับอะไรเดียเหมือนกับจะจับหนูสักตัว
แทนที่จะเอายาเบื่อไปให้หนูกินตายแล้วก็จับหมูมา
เพราะฉะนั้นในลักษณะอย่างนี้เขาก็มองเอ๊ะจะจับกลุ่มพระ
ฉันลองแทนใจดูคือที่ผ่านมาไม่ง่ายต้องยอมรับ
เพราะภาพที่ออกมาชัดว่าการเข้าไปในวัดพระธรรมกายไม่ง่าย
สองคือต่อให้บอกว่าญาติโยมมานั่งสวดมนต์
แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เอาใจช่วยวัดพระธรรมกาย
ก็จะมองว่าก็นั่นแหละเหมือนการใช้โล่มนุษย์นั่นแหละนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคือจะอ้างยังไงก็ได้
ว่าจะไม่ไว้ใจกระบวนการยุติธรรมหรือว่าเจ้าหน้าที่

ถ้ามันมีชุดความคิดแบบนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มองว่า
เขาก็มีเหตุผลว่าทำไม ทำไมเดินทางมาถึง มาตรา สี่สิบสี่
ก็ก็คุณบอกเข้าไปได้ยังไง
คุณไปแจ้งข้อกล่าวหาตั้งสามร้อยกว่าคดีแล้ว
ไปปิดรูดปิดหนี้อายัดนู่นอายัดนี้แล้วเข้าไม่ได้ได้ยังไง
ใช่ไหมก็แสดงว่าเขาได้ก็แสดงเขาก็ให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
ใช่ไหมแต่คุณทำเกินขอบเขตของหมายสาร
เคยนะ เคยมีคดีคุณศรีเวลาเนี่ย
ไปขอค้นที่ดินผมหกข้อหาสารให้สองข้อหา
แต่กูค้นมันซะหกข้อหาเกินกว่าที่ศาลสั่ง
ก็เลยตกเป็นจำเลยผมในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน
ขอเพื่อจับกลุ่มพระธรรมชโย
ก็เพื่อค้นเอกสารหลักฐานต่างๆที่ใช้ในการกระทำความผิด
เรื่องรับของโจรกับฟอกเงินเท่านั้นนะ
แล้วคุณไปขยายความในเรื่องอื่นโอ้โหยึดทั้งหมดได้ยังไง

ก็ทำตามหมายสารที่ใช่ไหม

สมมุติไม่ต้องเลิกเนี่ยนี่หมายสารเป็นหลักนะ อ่า
มาตราสี่สิบสี่เนี่ยมาเข้ามาก้าวล่วงกระบวนการของศาลเขานะ

นะนะถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติไปตามนี้ก็จบแล้ว
แต่เอามาตราสี่สิบสี่มาก้าวล่วง

ก้าวล่วงผมยังคิดว่าเพื่อป้องกันเจ้าหน้าที่เท่านั้น

มันจะเอาเกินเลยเถิดไปกว่าหมายของศาลนี้

น้องอย่าเอาแต่ความดีความชอบ
อย่าเอาความดีใส่ตัวเอาความชั่วใส่คนอื่น
อย่าทำเพื่อจะได้ยศได้ตำแหน่งกันนะครับ

คุณประยุทธ์เซ็นเนี่ยนะเนี่ยเนี่ย

คุณวิยุทธ์เคยใช้กฎหมายอะไรบ้าง
อยู่ในค่ายทหารไม่เคยเลยตั้งแต่
เกิดมาเป็นนายทหารก็สั่ง

เพราะฉะนั้นเขาเขียนมาให้เนี่ยคำสั่งเนี่ย

ผมอ่านดูมันไม่ถูกต้องเลย
มันไม่ได้เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเลย

ค่ะคือที่หลวงพี่ขอผ่านสื่อ

มาตราสี่สิบสี่กับพื้นที่วัดพระธรรมกาย

ตรวจละเอียดเนี่ยตรวจค้นจบไปแล้ว

เพราะว่าสามวันที่บอกว่า
เหมือนอะไรคนไม่ทุกที่ทุกที่

รองโฆษกพูดเองเมื่อสองวันที่แล้ว
คุณจอมขวัญก็ยังทวิตเลยว่า
ค้นทุกพื้นที่แล้วแล้วค้นเนี่ยทางวัดจะไม่รู้เลยนะ
ว่าแต่ละวันค้นอะไรบ้างจะไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
มาถึงก็บอกเลยห้านาทีสิบนาทีไปกันเลย
ค้นทุกชั้นทุกอาคารทุกห้องแล้วก็บางอาคารค้นถึงสามสี่ครั้ง
รองสุริยาบางทีไปเองเนี่ยห้าครั้งแล้วบางอาคาร
ซึ่งแต่ละที่เนี่ยต้องบอกว่าให้ค้นอย่างละเอียดรอบครอบ
ปัจจุบันที่จะบอกว่าโอ้วัดพระธรรมกายเนี่ย
ไม่อยู่ในกฎหมายปกครองตัวเองต้องบอกว่าคุณจอมขวัญตอนนี้นะฮะ
วัดพระธรรมกายมีสามหมายจับสามร้อยแปดคดี
ยึดไปหกประตูและซิลอาคารอีกสิบห้าอาคาร
นี่เหรอบอกว่าเอกเทศเราอยู่ภายใต้การปกครอง ระบอบยุติธรรมตลอดมา
ไม่ได้เป็นอะไรเลยแล้วก็ให้ความร่วมมือ
สาระเรื่องนี้คือหลวงพ่อถูกกล่าวหาเรื่องคดี
แล้วก็ไปไม่ได้เพราะป่วยอาภาษณ์หนัก

ให้เรียบร้อยแล้วนะรวมกันลงขันกันเองนะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาอะไรรู้ไหมฮะเรียรายเงิน
ทำให้รู้สึกว่ามันน่าตกใจและยิ่งวันนี้ที่บอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า
สันติวิธีคุณโยมรู้ไหม
ปะทะกันเมื่อเช้าเนี่ยมีโยมคนหนึ่งซี่โครงหัก
ห้าหกซี่โครงตั้งแต่ซี่โครงที่หนึ่ง
เห็นข่าวเห็นข่าว น่าสงสารมากเลย
สันติยังไงแบบไม่รุนแรงยังไง
หลวงพี่คะขออภัยค่ะขออภัยที่ขัดจังหวะ

นิดเดียวขอสั้นทำไมพระต้องใส่หน้ากาก
ที่พระต้องใส่หน้ากากก็คือว่ากันแดดกันฝุ่น

เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยนะน้องเนี่ย

เอางี้หลวงพี่ถ้าหลวงพี่ออกจากวัดได้นัดเลย
เดี๋ยวให้มาพูดนัดเลยนะคะเพราะเวลาน้อยดิฉันทราบ
ยังไงขอบพระคุณหลวงพี่นะคะนามัศกาลหลวงพี่ค่ะ

ดิฉันไม่น่าไม่กล้าถามว่าท่านควรจะพูดกับใคร

ท่านคิดว่าใครควรจะเป็นคนตัดสินใจกับสถานการณ์นี้
ว่าต่อจากนี้พรุ่งนี้เอายังไงคะ
ก็คุณประยุทธ์นั่นแหละเป็นคนออกคำสั่ง
ก็ต้องเป็นคนตัดสินใจนะครับ
ว่าจะให้สถานการณ์มันเกิดขึ้นต่อไปเป็นยังไง
นะครับถ้าอยากจะให้เกิดความรุนแรงนะ
แต่ก็ไม่สามารถจับกุมพระธรรมชโยได้
คุณก็เดินตามนี้ต่อไป
ใครจะเป็นไปตายก็ช่างหัวมันคุณก็ว่าไปไม่มีใครทำอะไรคุณได้ใช่ไหม
แต่ถ้าคุณอยากให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยนะ คุณต้องยกเลิกมาตราสี่สิบสี่
ให้เข้าสู่กระบวนการปกตินะ นะครับมันเป็นอย่างนั้น ค่ะ
เดี๋ยวนัดมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวนัดมาใหม่เพราะสถานการณ์อาจจะยืดเยื้อ ฮะ
ยังไงเบื้องต้นได้คำตอบทุกอย่างขอบคุณท่านเสรีพิสุทธิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ครับ สวัสดีครับ
หมดเวลาของถามตรงค่ะไทยรัฐทีวียังเกาะติดเรื่องนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ